อยากจะพูดถึงเรื่องของพลังยามเช้า
พลังยามเช้าก็ต้องเพิ่มพลังงานด้วยการรับประทานอาหารใช่ไหมคะ

ทำง่ายมีประโยชน์ด้วย

ไข่ต้มเนี่ยนะคะมันจะทำได้หลายแบบ

ใช่มันต้องต้มกี่นาทีเนี่ยนะคะ
มันก็ต้องมีกระบวนการถูกไหมคุณคะ
แต่ถ้าหากว่าต้มไข่เสร็จแล้วคุณผู้ชมต้องมาเจอกับสิ่งนี้แล้วเนี่ย

วันนี้เราก็จะมาต้มไข่กินนะคะ แล้วก็ต้มไข่กันเสร็จแล้วนะคะ
ก็แบบ มันเป็นไข่ต้มที่แบบว่าสวยงามมากค่ะ
เราก็จะมาดูข้างในกันนะคะว่าน้องไข่เนี่ย
จะแบบว่าสุกกำลังดีหรือเปล่า
โห ไข่ ฟองนี้มีพลังงาน วิเศษ สวัสดีค่ะ ทุกคนแล้ววันนี้เราก็จะมาต้มไข่กันนะ

ยังดิ้นได้เหรอคะ
ไม่กินแล้วถ้ามันเหนื่อยขนาดนี้ เอามือมันง่ายกว่านั้นคือใส่ช้อน
เอามือจับกินเลยแค่ลูกเดียวปะโถ

แต่ผมก็กลัวเหมือนกันถ้าเกิดมันพลาดพลั้ง
ไข่ลูกนี้กระเด็นกระดอนออกไป

อดเลย นะไข่มันแบบก็กลิ้งไงมันกลม อดรับประทาน
แล้วมาเจอกับซอสน้ำปลาอีกโอ้ ความลื่นไหลเนี่ยมันก็เลยเยอะขนาดนี้
เอาเป็นว่าหาวิธีแต่ละบุคคลแล้วกัน
จะใช้มือแบบคุณชนะเอายังไงให้อยู่หมัดก็ได้

เวลาน้อยอย่างนี้เราทานไข่ต้มแล้วมันจะมีปัญหาคือรีบก็รีบ

คือจะกินทั้งฟองมันก็ไม่ไหวก็ต้องตัดครึ่ง

ทีฉันก็ทำแบบตักใส่ช้อนแล้วก็กัดเอาไง
เออ ถ้ามันไม่ได้จริงๆเพราะว่าลูกเดียวคือไม่ไม่
เอาไว้ให้คุณชนะกินตอนที่เขาเข้าประตูวิวา